สาวเชียงใหม่บอกว่าไปซื้อทาโกยากิไส้ปลาหมึก
จะมาทานให้หนำใจซะหน่อยปรากฏว่าหายหิวเลยค่ะ
น้ำย่อยนี่กลับไปเข้าที่เลยนะคะ
เพราะอะไรนะแหวกมามีแต่วิญญาณปลาหมึกอะค่ะ
รีวิวทาโกยากิร้านหนึ่งนะฮะ ดูไส้นะฮะ เออ ร้านหนึ่งอะไรพูดชื่อร้านไปเลย
เดี๋ยวค่อยให้ใต้คลิป ดูไส้นะฮะ ทั้งหมดทั้งมวล ไอ้ยาดูเล่นปะ
ทั้งหมดทั้งมวลในทาโกยากิหนึ่งลูก มีหมึกแค่หนึ่งชิ้น

โกหกนะ ดูลูกอื่นก็ได้ นี่ชุดละหกสิบนะ ไม่ใช่ชุดไม่ใช่ลูกละห้าบาทสองบาท เด้อดูลูกอื่นก็ได้ ดูลูก อื่น ก็ได้ ดู ดูลูกอื่นดูอีกไหม ดูอีกไหม อย่างต่ำลูกละหกบาทเองอีดอกเลย เอ้ยกูสั่งปลาหมึก
เห็นแล้วคือแบบเออพี่ต้นชอบทานไหม?

เป็นผักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็มีเนื้อปลาหมึก

นี่ใช้คำว่าปลาหมึกทิพย์หรือวิญญาณปลาหมึกมานิดเดียวแบบนี้
แล้วข้างในคือแบบโบ๋สักขนาดนั้นนะคะ
เนี่ยเขาเลยต้องเอามาโพสต์ตั้งคำถามว่าเฮ้ยนี่มันใช่เหรอทาโกยากิ
แล้วนี่คืออะไรปูอาดปกติเขาใส่ไหม
บางหน้าก็มีนะ บางหน้าก็มีใช่ไหมคะแต่นี่เขาสั่งไส้ปลาหมึกไง
เขาสั่งชัดเจนว่าไส้ปลาหมึกนะคะเนี่ยคุณผู้ชมถึงขั้นต้องออกมาโพสต์
แอปพลิเคชันติ๊กต๊อกแบบนี้ฟ้องชาวโลกซะหน่อยนะคะ
เธอไปซื้อทาโกยากิมาจากร้านดังย่านนิมมานเหมินของเจียงใหม่ค่ะ
ซื้อมากี่ลูกหกลูกอ๋อไม่ใช่หกสิบบาทสิบสองลูกก็ตกลูกละห้าบาท
แต่พอแกะดูแล้วมันกลวงโบแบบนี้โอ้ไส้ปลาหมึกนิดเดียวอะค่ะ
บอกว่าเซ็งเลยนะเห็นแบบนี้คือแบบหายหิวไปเลยอะ
ทีนี้พอคลิปนี้ปรากฏออกไปปรากฏว่ามีคนมาคอมเมนต์ค่ะบอกว่า
มันก็มีอยู่นิดเดียวเปล่า เออ แล้วหกลูกละหกบาทเนี่ยลูกละกี่บาทลูกละ
ห้าบาทหกบาทเนี่ยจะเอาอะไรอีก จะเอาอะไรนักหนาถ้าอยากกินดีๆก็ไปซื้อเกรดดีๆแพงๆโน่น จะเอาอะไรนักหนา
หนวดอันนึงอันหนึ่งยี่สิบสามสิบเลยนะ ถ้าแบบแพงๆ เออ

พอชาวเน็ตเห็นคลิปนี้แล้วเสียงแตก

บางคนเขาก็เขาก็เห็นด้วยกับเจ้าของคลิปว่า
เออใช่ มันน้อยจริงๆมันแพงเกินไปจริงๆเออคุณภาพมันก็ไม่คุ้มกับราคาที่คุณต้องจ่าย น้อยจริง
แต่บางคนก็บอกว่าถ้าอยากกินแพงดีหนุนไปซื้อที่แบบ ราคาสูงเกรดดีนะคะคือลูกละห้าบาทคุณจะเอาอะไรนักหนา
บางคนก็มาแชร์ประสบการณ์บอกออกไปกินที่ญี่ปุ่นนะไส้แน่นมากแม่นะคะราคาก็ไม่แพงด้วย
อันนี้ภาพที่อธิบายให้ฟังนะว่านี่คือทาโกยากิ
ใช่ค่ะคือเนี่ยถึงบอกว่าเสียงมันแตกออกเป็นแบบนี้นะคะ
เจ้าของร้านคงแบบช่วยหลายรอบมากเลยนะ

ไม่ล่าสุดออกมาบอกแล้วนะคะ
เขาก็มาคอมเมนต์เขาบอกว่าขายลูกละห้าบาทมันแทบจะไม่ได้อะไรเลยนะ
กำไรน้อยมากตอนหั่นหมึกเนี่ยมันใหญ่กว่านี้แต่พอเวลาอ๋อหมึกมันโหด

มันเคยใหญ่ อ๋อ เขาบอกแบบนี้ พอมันโดนไฟมันเล็กลง อ๋อเหรอฮะ อย่าไปเน้นหมึกสิเน้นแป้งสิ
กินเข้าไปแป้งอร่อยจะตาย วันหลังพี่ก็ไปซื้อเนี่ยค่ะ
ใจเย็นอยากได้หมึกเหมือนกัน ค่ะ